แม่ต้องทำงานทำยังไงมีลูกห้าขวบอยู่
ไม่รู้ว่าจะมีใครดูแลก็เลยต้องเอาลูกไปฝากคนเลี้ยงไว้

เนื้อตูลูกเขียวไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้น
ก็คนดูแลดูสิรอยอันนี้ที่เด็กห้าขวบโดน
คุณดอมคุณผู้ชม โดนไม้แขวนเสื้อ โอ้โหฟาดเข้าไปเหรอ
เอาไม้แขวนเสื้อฟาดทั้งตัวค่ะ เด็กห้าขวบคุณผู้ชม
น้องร้องน้องเสียงดังข้างบ้านรำคาญแล้วเนี่ย
ก็เลยตีแบบนี้แม่ก็เลยพาลูกมาเลยมาหาตำรวจที่สภ.บางปะกงนะคะ
คุณตำรวจคุณตำรวจว่าแม่ต้องทำยังไง
คุณตำรวจแนะนำแม่หน่อยสิเนี่ยแม่เอาลูกไปฝากเลี้ยง
แล้วปรากฏว่าโดนทำร้ายโดนตีมาแบบนี้คุณตำรวจคะแม่
เอาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะ และไอ้เรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ญาติของฝั่งนั้นคนที่ฝากเลี้ยงเขารับผิดชอบให้ก็แปดพันกว่าบาทนะคะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่า แม่เอาลูกห้าขวบไปฝากไว้กับนางสาวเอ
อายุสามสิบสองปีเรียกแบบนี้นะว่านางสาวเอ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอบางปะกงนี่แหละก็แม่ต้องทำงานไม่มีคนดูแลลูกเลย
เมื่อวานพ่อเขาก็ไปรับลูกชายเข้ามา ฝั่งพี่เลี้ยงน่ะบอกว่า
คุณพ่อน้องน่ะอ้วกด้วยแล้วก็ร้องไม่หยุด
ร้องเสียงดังกวนเพื่อนบ้านเขาไปหมดแล้วเนี่ยก็เอาไม้แขวนเสื้อตี
พ่อยังคิดอยู่เลยว่าเออเด็กอาจจะดื้ออาจจะสนอาจจะร้องดัง
ก็คงจะตีแบบสั่งสอนคงไม่เท่าไหร่ละมั้ง
กลับมาถึงที่บ้านถอดเสื้อลูกดูโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
ตามเนื้อตามตัวเนี่ยเป็นลายลายไปหมดเลยเขียวช้ำไปหมดเลย
แล้วทีนี้ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ลงเฟซบุ๊ก
ปรากฏคนเลี้ยงนางเสาเอโทรมาว่าฝั่งพ่อแม่เด็กเลย
ทำไมอะทำไมต้องประจานกันด้วยอะเพราะอะไรอะ
เขาบอกว่าน้องร้อง น้องร้องค่ะน้องร้องมาไปโรงเรียนก็
น้องกลับมาก็ร้องบอก อยู่มาเป็นสองปีแล้ว
ข้างบ้านเขาจะไปแจ้งความแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าตีก็ตีได้
แต่มันไม่ถึงขนาดนี้อันนี้มันเยอะเกินหนูบอกสั่งสอนได้
หนูไม่ว่าแต่ตีมันตีเยอะเกินมันเกินไปไหม
ฟังเรื่องนี้ต้อง ฟังทั้งสองฝั่งนะเ พราะว่าจริงๆเขาก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันแหละอืมครับ
ฟังฝั่งแม่เด็กแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ฟังฝั่งพี่เลี้ยงหน่อย
ว่าพี่เลี้ยงยอมรับแหละว่าตีทำทุกทางแล้วพาออกไปเล่นก็แล้ว
อาบน้ำก็แล้วยังร้องไม่หยุดเลยอะค่ะลองฟังฝั่งพี่เลี้ยงหน่อยนะคะ
คือเด็กมันร้องไม่หยุดเราเครียดเพราะว่าคือถามว่าเครียดไหม
รอบข้างเขาก็บอกว่าเด็กมันร้องข้างบ้านเขาก็บอกว่าร้อง
จนเขาอยากจะแจ้งตำรวจแล้วสงสารแต่บางทีเราก็เครียดค่ะ
ยอมรับว่าเราผิด ว่าเราตีลูกเขา ค่ะ ก็คือยอมรับผิดทุกอย่าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินกับหูแล้วใช่ไหมเพราะว่าฝั่งพี่เลี้ยงเองก็บอกว่าขอยอมรับผิดทุกอย่าง
ถ้าฝั่งแม่ของเด็กเนี่ยจะเรียกร้องจะคุยเรื่องค่าทำขวัญอะไรอย่างนี้ก็ยินดีนะ
เพราะว่ามันเครียดเลี้ยงเด็กมันเครียดจริงจริงอะพอแม่เด็กอะ